สัปดาห์นี้มีการประชุมครมสัญจรนะครับ
ใช้สถานที่ที่จังหวัดอุบลราชธานี

เพื่อพัฒนาพื้นที่กลุ่มภาคอีสานตอนล่าง
เพราะเหตุใดพลเอกประยุทธ์และรัฐบาล

เป็นพื้นที่ประชุมคอรมอสัญจรในครั้งนี้
มีเหตุผลอื่นเคลือบแฝงอยู่
นอกจากการพัฒนาพื้นที่จังหวัดต่างหรือไม่

จังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี
ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
สัญจรครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อย

เยาวชนหมูป่าอาคาเดมี่ติดถ้ำหลวง

ต้องทุ่มสรรพกำลังไปกับการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่สำคัญพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่ต้องการให้กระทบภาพลักษณ์รัฐบาล
หากนำคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ไป
จะเกิดความวุ่นวายกับการเตรียมต้อนรับ
ยิ่งไปกว่านั้นอยากเลี่ยงคำคอรหาว่ารัฐบาลโหนกระแสเพื่อดันเรตติ้ง
แต่ทันทีที่ตัดสินใจเลือกจังหวัดอุบลราชธานี
ก็หนีไม่พ้นเสียงวิจารณ์และจ้องจับผิดว่า

เพราะต้องยอมรับว่าอุบลราชธานี
เป็นจังหวัดที่มีจำนวนสอสอมากเป็นอันดับสอง
รองจากนครราชศรีมาและมีการแข่งขันสูง
จึงไม่แปลกที่อดีตสอสอในพื้นที่

โดยเฉพาะจากพรรคพลังประชารัฐ
ที่ว่ากันว่าตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
จนเป็นที่มาของการยกเลิกหารือกับผู้นำท้องถิ่นและอดีตนักการเมือง
แต่ถึงกระนั้นพบว่าบรรดานักการเมืองในพื้นที่หลายคน
เช่นนายสุพลฟองงามอดีตสสเพื่อไทย
ที่ล่าสุดมีข่าวว่าเตรียมหอบลูกทีมประมาณสี่คน
ทั้งอดีตสสและสวไปซบพักพลังประชารัฐ

การลงพื้นที่อำนาจเจริญและอุบลราชธานีครั้งนี้
ไม่ต่างจากครั้งก่อนๆภาพที่ออกมาก็เป็นสูตรสำเร็จ
คือเยี่ยมชมการดำเนินโครงการต่าง
ปราศัยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
โดยไม่ลืมที่จะโชว์ลีลาเรียกคะแนนเสียงระหว่างทาง
พร้อมย้ำว่าการลงพื้นที่คอรมอสัญจร
ไม่ใช่เพื่อหาเสียงแต่มาตรวจราชการงานกลุ่มจังหวัด
ผลักดันโครงการประชารัฐและไทยนิยมยั่งยืน
วันนี้งบประมาณรัฐบาลบอกแล้วเอาใหญ่ๆรัฐบาลทำให้
แต่ต้องมาถามข้างล่างว่าต้องการหรือเปล่า
อย่างวันนี้มาประชุมมีตั้งหลายโครงการที่ขอมา
หลายคนบอกจะมาหวานเงิน เอาเงินอะไรมาหวาน

มันก็เป็นเงินในงบประมาณที่มันต้องตั้งไว้ทุกปี

มาลงแล้วก็จะต้องมาถามว่าวันนี้มันสอดคล้องไอ้ที่ตั้ง

ถ้าไม่ไม่สอดคล้องก็ปรับใหม่ ปรับโครงการใหม่
นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเออมาวันนี้มาหาเสียง

ไม่ใช่ผมต้องไปได้ทุกที่
ทุกพื้นที่ประเทศไทยทุกรัฐบาลต้องไปได้หมด
ใช่ไหมเออไม่ใช่แยกแบ่งพวกแบ่งฝ่ายกันอยู่ได้
ไม่ได้แล้วเราสีเดียวกันหมดเลย
แน่นอนว่าการมาของครม.สัญจรถือเป็นโอกาสที่จะนำความเจริญมาสู่พื้นที่
เนื่องจากกลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่างสองที่ประกอบด้วยอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และยโสธร
เสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทสำหรับพัฒนาด้านคมนาคม การเกษตร การท่องเที่ยว และการค้าชายแดน
นอกจากนี้จะมีการเสนอเรื่องผลักดันให้จังหวัดอำนาจเจริญเป็นเมืองแห่งสมุนไพรด้วย
เรียกได้ว่าครม.สัญจร นอกจากจะเป็นโอกาสให้รัฐบาลประชาสัมพันธ์ผลงาน และสร้างความใกล้ชิดกับชาวบ้านแล้ว
ก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงผลทางการเมืองที่รัฐบาลชุดนี้จะได้รับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน